ตลอดตลาด

แต่ว่าวันนี้ต้องเช็คราคาสินค้าในตลาดกันหน่อยนะ
เพราะว่าราคาปรับขึ้นแล้วค่ะคุณผู้ชม

หมูเนื้อแดงขึ้นมาแล้วนะคะวันนี้
บาทต่อกิโลกรัมนะคะขึ้นมาแปดบาทนะคะ
สะโพกไก่ก็ปรับขึ้นมาสองบาทนะคะเป็นแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวคงที่อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ บาท และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองเหมือนเดิมนะคะ
มามาดูอาหารทะเลดีกว่าถ้าหมูไก่จะแพงมาดูอาหารทะเล
ปลากระพงขาว๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย๑๗๐บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ